เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตั้งแต่กล้วยทอดก่อน

แล้วก็ยังมีเสือดำกับเสือโครง

เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความคืบหน้าสามทุ่มเมื่อคืนด้วยค่ะ

แต่ว่าไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนิดหนึ่งก่อนละกันค่ะ

คือชาวเวียดนามที่เป็นพ่อค้าขายหมึกบดเนี่ย

คือกว่าจะได้สติ๊กเกอร์นี้มาต้องจ่ายไป
ให้แบบประมาณ แปดถึงเก้า หน่วยงาน
เมื่อวานเราบอกว่าอะไรนะเปิดน้ำแรกพี่เบิร์ต

รายเดือน แล้วรายเดือนนั้นแล้วแต่หน่วยงานนะคุณผู้ชม
บางหน่วยงานห้าร้อยบางหน่วยงานแปดร้อย
เขาต้องจ่ายเดือนหนึ่งเกือบหกพันอะ
เพื่อให้ได้เงินเดือนนึงอย่างน้อยสองหมื่นถึงจะพออยู่พอกินนะคะ
แล้วเขาบอกหน่วยงานด้วยนะสันติบันหนึ่งบชน.
บางบัวทองและอีก สองสาม หน่วยงานคือจำชื่อไม่ได้

เขาพูดกับเราเลยบอกกับนักข่าวเลย

คำว่าโคตระเหนื่อยมากในการทำงานทุกวันนี้
โคตรเหนื่อย เออ ใช่ แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขาอย่างเดียวยังมีเพื่อนเขาอีก เพื่อนเขาเนี่ยนะจ่ายเดือนนึงเนี่ยตกถ้าหน่วย ครับ
ต่อหน่วยงานนะ หน่วยงานละพัน แพงกว่าเขาอีกนะเพราะว่าอีกรายนึงน่ะห้าร้อยถึงแปดร้อยใช่ไหม ลองฟังเขาหน่อยค่ะฟังพ่อค้าหมึกบดชาวเวียดนาม ครับ อ่าฮะ
คนนี้ค่ะ สันติบาลนนท์เหรอ คนที่
ตังค์เราชื่ออะไรนะ ผมมีเบอร์มีแต่เบอร์เขา มีแต่เบอร์ไม่มีชื่อ แพงป่ะ
หาหาลำบากนะ มันไม่ใช่หน่วยเดียวพี่ กี่หน่วย

นี่ไงถึงบอกบางที่ลดให้สองร้อยพันหนึ่งลดให้สองร้อย
ก็ต้องจ่ายแปดร้อยอยู่ดีอะคุณผู้ชมแล้วที่ต้องจ่าย

ถูกส่งจับกลับประเทศไง
เพราะอะไรขายหมึกพวกนี้จริงต่างด้าวทำไม่ได้
ใช่นะฮะก็ถือว่าแย่งอาชีพคนไทยนะ
คุณผู้ชมฮะนอกจากพ่อค้าหมึกบดหมึกบดนะ

อย่างที่บอกไปพ่อค้าขายถั่วชาวอินเดียนะฮะ
สติ๊กเกอร์เสือโครงแล้วก็เสือดำ
ค่ะ นี่ นี่ ทุกคนต้องเอาแปะไว้หลังโทรศัพท์

สติ๊กเกอร์หายเดี๋ยวเปิดน้ำใหม่อีกจ่ายใหม่อีก

ตอนแรกที่ผมเห็นสติ๊กเกอร์แบบนี้ตามแผงลอตเตอรี่หรืออะไร

เฮงใช่ไหม เอออะไรแบบนี้จริงเข้าใจเป็นอย่างนั้นจริง
เออนึกว่าจะขายถั่วได้ดีใช่ไหม
มีเสือดำมีเสือโครงใช่ไหม แต่ไม่ใช่ฮะอันนี้คือสวยสติ๊กเกอร์คุณผู้ชมฮะ ใช่
แต่ฟังข่าวนี้ต้องตีสองประเด็น
ประเด็นแรกเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์
ใครเก็บมีตำรวจเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เอื้อประโยชน์ต่อแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหรือเปล่า

กับสองเรื่องของการที่จะจัดการแรงงานต่างด้าว
ที่แย่งอาชีพคนไทยมันกลายเป็นสองประเด็นนะ
ใช่ค่ะนี่ไงแล้วเดี๋ยวต้องดูข่าวนี้ให้จบนะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ค่ะพอตกเป็นข่าว
เรื่องสติ๊กเกอร์เป็ดไก่เสือดำเสือโครงอะไรเนี่ยนะ
แล้วก็แรงงานต่างด้าวที่ขายผิดกฎหมายนะ
ใช่ตำรวจสพบางบัวทองไปกวดขันเลย

แล้วนี่ค่ะจับกุมได้ที่นั่งอยู่นี่นะ
มีพ่อค้าขายน้ำปั่นที่ตลาดนัดแยกบางภู
อีกคนนึงเนี่ยเป็นพ่อค้าขายทุเรียนริมถนนบางกรวยไซน้อย
สำหรับพ่อค้าขายน้ำปั่นเขาเป็นชาวเมียนมา

ไม่มีสติ๊กเกอร์โดนจับ
ทีนี้เขาบอกว่าทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต

อาชีพพวกนี้สงวนไว้ให้คนไทยนะคะ
ตำรวจสอบปากคำแล้วแล้วก็ประสาน
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่นนทบุรีทำประวัติ
หลังจากนั้นก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายผลักดันกลับประเทศต่อไปด้วย
อันนี้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะเกี่ยวไหม
พี่สองคนนี้ไม่ได้จ่ายสวยสติ๊กเกอร์ก่อน

เออพี่พี่มีสติ๊กเกอร์ป่ะไม่มี

คือตำรวจเขาก็ทำงานเต็มที่

ถ้าพี่บุ๊คสงสัยแบบนี้น้ำแข็งว่าต้องถามผู้กำกับ
ดังนั้นไปถามผู้กำกับค่ะผู้กำกับบอกแบบนี้เลย
ไม่รู้เรื่องสติ๊กเกอร์มาก่อนไม่เคยทราบมาก่อน
โรงพักไม่ได้มีการเรียกเก็บไม่ได้ทำสติ๊กเกอร์
เพื่อเรียกเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าว

บอกในพื้นที่นนทบุรีโดยเฉพาะบางบัวทองใช่ไหม
ได้หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่กวาดล้างสวยสติ๊กเกอร์ต่อไป